จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกรัฐสภา
เพื่อเป็นทางออกต่อสถานการณ์การแก้ไขรัฐธรรมนูล
ที่มีประเด็นถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบัน และแม้แต่ในขณะนี้
และเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
สามารถเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้ มีกระบวนการที่ชอบโดยรัฐธรรมนูญ
และเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลผูกพันทุกองค์กร
กระผมจึงขอเสนอญัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สามสิบเอ็ด
ให้รัฐสภาได้มีมติขอให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วงเล็บสอง
ที่เป็นเช่นนั้นก็ดังที่กับผมกราบเรียน และท่านประธานได้รับทราบแล้วว่า
ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หรือที่เราเข้าใจกันทั่วไปว่าเป็นคำวินิจฉัยกลาง
แต่แม้จะมีคำวินิจฉัยกลางปรากฏออกมาข้อความต่างๆก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่
คำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญระบุไว้ตอนหนึ่งที่เป็นสาระสำคัญ
ก็คือระบุว่า รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้
แต่ต้องให้ประชาชนได้ลงประชามติเสียก่อน ว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
และเมื่อได้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือสาระสำคัญของคำวินิจฉัยกลางที่ปรากฏออกมา
แต่ปรากฏว่าทันทีที่คำวินิจฉัยกลางปรากฏออกมาเกิดข้อถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง
ในเรื่องความเห็นที่ไม่สอดคล้องต้องกันในเรื่องของการตีความคำวินิจฉัยกลาง
ไม่ว่าจะเป็นในแวดวงวิชาการ ในแวดวงของผู้ที่มีประสบการณ์ในการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยกันเอง
ทั้งอดีตแล้วก็ฉบับล่าสุด รวมทั้ง ความเห็นแย้งในระหว่างสมาชิกรัฐสภาด้วยกันเอง
ซึ่งท่านประธานก็คงเห็นอยู่แล้วณเวลานี้ ว่ามีความเห็น ที่ไม่สอดคล้องต้องกัน
ว่าแท้จริงแล้วคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญมีความหมายอย่างไรในทางปฏิบัติที่เป็นจริง
ยกตัวอย่างเช่น ในประเด็นที่หนึ่ง มีข้อถกเถียงว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เราพิจารณาอยู่
และกำลังจะพิจารณาวาระสามหรือไม่ก็ตามเนี่ย เป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติม
หรือเป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ ที่มีคำถามนี้เพราะว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
มีหลักการอยู่สองหลักการรวมกัน หลักการที่หนึ่งก็คือให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก
ซึ่งว่าด้วยกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องการแก้ไขปกติ
กับอีกหลักการหนึ่งก็คือหลักการให้มีการจัดตั้งสสรขึ้นมา
ว่าสุดท้ายแล้วร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
หรือเป็นร่างจัดทำรัฐธรรมนูลใหม่ทั้งฉบับกันแน่
นี่คือข้อถกเถียงประการที่หนึ่ง
ประการที่สองคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ที่วินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำได้
แต่ต้องให้ประชาชนได้ลงประชามติ ขีดเส้นใต้เสียก่อน
คำว่าเสียก่อนนี่แหละครับ แปลว่าเสียก่อนตอนไหน
นี่คือคำถามที่ถกเถียงกันชัดเจนมาก
ว่าเสียก่อนก่อนที่จะ ยื่นญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เพื่อพิจารณาในวาระที่หนึ่ง
หรือเสียก่อนหลังลงมติวาระที่สาม
เสร็จสิ้นแล้วแล้วก็เอาไปทำประชามติ
ก่อนจัดตั้งสสร.

จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
นี่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบว่าเสียก่อน
เสียก่อนตรงไหน
และยังไม่มีผู้ใดหาข้อยุติได้
นอกจากถกเถียงกันระหว่างสองความเห็น
ประเด็นที่สามที่ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง

การทำประชามติที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้น
มีระบุไว้แค่สองมาตราเท่านั้นครับ
ว่าให้จัดทำประชามติได้
คือหนึ่งรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหก

สามารถทำประชามติสอบถามความเห็นประชาชนได้
ซึ่งเป็นอำนาจฝ่ายบริหาร
กับที่ระบุไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บแปด

ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
หลังจากผ่านวาระที่สามแล้วก่อนนำขึ้นทูลเกล้า
ต้องนำไปทำประชามติเสียก่อน
การทำประชามตินอกจากนี้ไม่ได้บรรยัติไว้
รัฐธรรมนูลชัดเจนในมาตราใด

จึงต้องอาศัยคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
เป็นหลักว่ากรณีใดจะทำประชามติเมื่อไหร่อย่างไร

ไม่งั้นก็จะนำไปสู่ข้อถกเถียง
ในเรื่องหน้าที่และอำนาจของสมาชิกรัฐสภา
ดังที่เกิดขึ้น จริง
และเกิดขึ้นแล้วอย่างที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้
ในประเด็นที่สี่
ประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงก็คือ

รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีสองหลักการด้วยกัน

หลักการในการแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหกปกติ
ตามที่บรรยัติไว้ชัดเจนแล้วในรำนูล

กับหลักการที่สองคือให้มีการตั้งสสร.
เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูลใหม่
ตามหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่า
กรณีจัดทำรัฐมนูลใหม่ให้ทำประชามติเสียก่อน
เพียงเท่านั้นเองดังที่กับผมกราบเรียน
แต่ไม่ได้ถึงขั้นวินิจฉัยว่า
รัฐธรรมนูญฉบับที่เรากำลังพิจารณามาก่อนหน้านั้น
และกำลังจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่อย่างไรนั้น
จะตกไปทั้งฉบับหรือไม่
ซึ่งจะทำให้นำไปสู่การตัดสินใจได้ว่า
เราจะนำไปสู่การโหวตวาระสามได้หรือไม่
เพราะยังไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงแล้ว

ยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว
นี่ก็คือประเด็นที่กับผมขออนุญาต
ยกตัวอย่างกราบเรียนถึงข้อถกเถียง
ในเรื่องหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
ว่าจะสามารถเดินหน้า ลงมติในวาระที่สามต่อไปได้หรือไม่
ซึ่งเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจริง
และเกิดขึ้นแล้วตามถ้อยคำในรัฐธรรมนูลทุกประการ
กระผมจึงเห็นควรให้รัฐสภาได้โปรดมีมติ
ให้ส่งสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งในประเด็นต่างๆ
เหตุผลทั้งหมดนี้ไม่ได้มีความประสงค์ต้องการเตะถ่วง
หรือประวิงเวลาการแก้ไขรัฐธรรมนูลแต่อย่างใดทั้งสิ้น
เพราะท่านประธานก็ทราบจุดยืนของผมและพรรคประชาธิปัตย์ดี
ว่าเราประสงค์จะเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นนั้น
ประสบความสำเร็จได้จริง
และนำประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
ที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นได้จริง
แต่ที่จำเป็นต้องขอความเห็นชอบเพื่อส่งสารรำนูล
วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อให้กระบวนการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้
เป็นไปโดยความรอบครอบและเป็นไปด้วยความชอบโดยรัฐธรรมนูล
และเพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
โดยปราศจากข้อสงสัยและไม่มีปัญหาตามมาภายหลัง
และเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูลครั้งนี้สามารถนำไปสู่การแก้ไขเพิ่มเติม
และได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นในอนาคตได้อย่างแท้จริง
และสำคัญที่สุดเพื่อให้ญัตตินี้ได้เป็นทางออกให้กับประเทศ ได้อย่างแท้จริง
แนวปฏิบัติสุดท้ายครับท่านประธาน
ถ้ารัฐสภาได้มีมติให้ความเห็นชอบอย่างที่กระผมได้เสนอต่อท่านประธาน
ในทางปฏิบัติเราอาจจะขอให้วิปสามฝ่าย ได้ร่วมมือกันในการที่จะไปยกร่างญัตติ
โดยอาจจะอาศัย ประเด็น สี่ห้า ประเด็นที่กระผมได้หยิบยกขึ้นมาเป็นต้นร่าง
หรือจะแก้ไขเพิ่มเติมพิจารณาอย่างไรก็สุดแล้วแต่

ร่วมกันยื่นญัตติที่เป็นรูปธรรมในประเด็นปัญหาข้อถกเถียงให้ได้คำตอบที่มีความชัดเจนยิ่งขึ้นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ต่อไป
ทั้งหมดนี้คือข้อเสนอของกระผมขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ข้อเสนอคุณจุรินทร์มีผู้รับรองว่าครับ
ผู้รับรองเจ้าหน้าที่ผู้รับรองเท่าไหร่นะสี่สิบใช่ไหมครับ ต้องสี่สิบใช่ไหมครับ

ครบไหมฮะ ข้อเสนอครับก็เป็นข้อเสนออีกญัตติหนึ่งนะครับ

ครับเชิญ เชิญหมอชลน่านครับ

สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย

ขณะนี้เนี่ย รัฐสภาเรากำลังยับรับยติสองยติ
ยติแรกเสนอโดยเพื่อนสมาชิก ทางวุฒิสภา
ขอให้สภามีมตินะครับ
ไม่ให้ มีการพิจารณาลงมติ
ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่สาม
ซึ่งกำลังมีการอภิปรายอยู่
แล้วก็มีท่านสมาชิกจากพรรคประชาธิปัตย์
มาเสนอยติขึ้นอีกยติหนึ่ง
ขอให้สภาพิจารณา ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
หน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ถ้ามีผู้รับรองยติเรียบร้อย
รัฐสภารับรอง เป็นยติครับ

ขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับเราพิจารณายตินู้นไม่ได้นะครับ
ประเด็นนี้นะผมอยากให้ท่านประธานช่วยให้ชัดเจนครับ
ขณะนี้เนี่ยมันมีการเสนอยติซ้อนยติ
ขณะที่ยติหนึ่งกำลังพิจารณาอยู่ครับ
ตกลงว่าเราจะเอายติไหนขณะนี้ยติแรกตกนะครับ

ก่อนที่เราจะเริ่มทำหน้าที่กัน ครับ ครับ

พูดนะฮะ ผมก็เลยเชิญเจ้าที่มาหารือกัน
ในสุดก็มีความเห็นว่า มันเป็น ญัตติที่เกี่ยวเนื่องทำนองเดียวกันเกี่ยวกับ เรื่องนี้
ประเด็นก็คือว่าเมื่อตอนถามยติก็จะต้องไล่ถามยติไป
ถ้าสมมติว่าญัตติที่ท่านสมชายเสนอ มีผล
นั่นหมายความว่าไม่มีการลงมติ
ติท่านจุรินก็อาจจะมีปัญหาตกไป
หรือถ้าถามยัตติของท่านจุลินก่อน
ถ้าสภาเห็นชอบด้วย ก็ต้องส่งสารรัฐธรรมนูญต่อไป
เรื่องก็จบไปในตอนนี้ ค้างเรื่องนี้ไว้
อันนี้อันนี้คือแนวที่ปฏิบัตินะครับหมอฮะเราได้คุยกันเรื่องนี้อยู่ครับผม
ว่าแนวปฏิบัติควรจะเป็นอย่างไรครับผมครับ
เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีผู้เสนอยติอื่นอีกหรือไม่
แต่ว่าเมื่อเป็นเรื่องทำนองเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็เลยอนุญาตให้พวกเราได้ให้ความเห็น
ขณะนี้ความเห็นแรกก็คือหนึ่งเสนอให้มีการลงมติว่า ไม่ลงมติ ในวาระสาม
แล้วก็ ท่านสมาชิกตั้งแต่ท่านสมคิดเป็นต้นมาเขาไม่เห็นด้วยนะครับ
ต่อมาท่านจุรินก็เสนอเพื่อส่งสารรำนูนอีกยัตติหนึ่ง
ผมก็หารือเจ้าหน้าที่นะครับว่าแนวอย่างนี้มันจะทำให้ยติเดิมตกไปหรือไม่นะครับ
ก็คำตอบก็คือว่าอาจจะทำเรื่องนี้มาลงมติ
เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีคนขอเลื่อนเสนอยติต่อไปอีกหรือไม่
ก็ให้โอกาสสมาชิกได้มีโอกาสแสดงความคิดความเห็นก็เสนอ
แล้วสุดท้ายก็คือมาลงมติครับผม
ท่านประธานที่เคารพครับกระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านสมาชิกรัฐสภา
ถ้าท่านประธานจะวินิจฉัยว่าเป็นยติที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ
มันต้องลงมติในธรรมนองเดียวกัน
แต่ว่ายัตติที่เสนอเนี่ยยัตติคือข้อเสนอให้สภามีมติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
และมติที่ ผู้เสนอยติขอเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ
มันคนละเรื่องกันเลยซึ่ง ญัตติหลังเนี่ยขอให้รัฐสภาวินิจฉัย
มีมติว่าจะส่งสารลำนูลวินิจฉัยหน้าที่อำนาจของรัฐสภาหรือไม่
โดยท่านอ้างเหตุผลมา สามสี่ เรื่องเนี่ยนะครับ
ถ้ามีมติเราส่งครับ
นั่นหมายความว่าตัวร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมขณะนี้เนี่ย
ก็ถูกพักค้างไว้ ค้างอยู่ในระเบียบวาระ
ขณะเดียวกันยติแรกนะครับ
ให้รัฐสภาพิจารณาไม่ให้ลงมติในวาระที่
สาม และให้เหตุผลว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตกไปแล้ว
โดยอ้างคำวินิจฉัยสารรัฐมนูล
ท่านบอกว่าไม่ให้พิจารณาเพราะมันตกไปแล้ว
ถ้ารัฐสภามีมติว่าไม่ให้พิจารณาครับ

ยติที่สองคำถามที่สองถ้าถ้าท่านถือเป็นทำนองเดียวกันก็ไม่เกิดผล
มันเป็นยติที่แยกกันอย่างชัดเจนครับท่านประธานผมไม่เห็นด้วยนะครับ

ด้านนี้ยติยังยงอยู่นะครับยังไม่ตกนะครับ
ท่านต้องวิจัย คำถามแรกก่อนยติแรกก่อนว่าตกหรือไม่ตก
ถ้าไม่ตกแล้วจึงจะเข้าสู่ยติที่สองเสนอครั้งที่สองได้ครับ
ไม่ใช่มาเสนอซ้อนกันอย่างนี้ผมถือว่ายติแรกตกครับ
ก็ต้องพิจารณาไม่ได้ครับอันนี้ไม่ชอบด้วยบทบรรยัติรัฐธรรมนูล
ที่เขียนในข้อบังคับครับถ้าท่านพินาไปเนี่ย
สิ่งที่ท่านมีมติวันนี้ถือเป็นโมคะทั้งหมดนะครับขอบพระคุณครับ
ขอเรียนว่าจะอนุญาตให้สมาชิกเสนอยัตติได้ครับ
และผมก็จะไล่ไปลงมติตามที่ท่านสมาชิกเสนอครับ
คือเมื่อท่านสมชายเสนอผมจะขอให้ลงมติท่านสมชายก่อน
ถ้ายัตติท่านผู้ชายให้ความเห็นชอบก็จบไปตอนหนึ่งนะครับ
อนุญาตให้ ญัตติขอเรียนคุณหมอว่าถือว่าญัตติเดิมไม่ตกครับ

ต่อไปขอเชิญ ผู้อภิปรายท่านต่อไปนะครับคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะ ท่านครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับสมสมชายแสวงการขออนุญาตหารือท่านประธานนิดเดียวครับ เชิญครับ
เพิ่มเติมฉบับนี้ตกไปเพราะเราอยู่ในวาระที่กำลังพิจารณา ที่จะลงมติในวาระสามเนี่ย
มันไม่สามารถดำเนินการได้เพราะขัดคำวินิจฉัยของ สารรัฐธรรมนูญ
มีผลให้ร่างรัฐธรรมนูลที่แก้ไขเนี่ยตกไป ทีนี้ประเด็นที่ท่านประธาน
ซึ่งผมต้องขออนุญาตขอบคุณท่านคุณหมอชลน่าน ก็มีความกังวลครับว่า
ถ้าญัตติที่ผมเสนอได้รับการรับรองจากสมาชิกรัฐสภาแล้ว เอ่อ
ด้วยความเคารพท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ท่านเสนอยติ
ซึ่ง ผมคิดว่าไม่ใช่ทำนองเดียวกัน มีประเด็นที่แตกต่างกันไป
เพราะประเด็นผมนั้นคือจะพิจารณา ให้ยัดให้ร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังจะพิจารณาวาระสามเนี่ย
ตกไปโดยไม่ต้องพิจารณาในวาระสามได้ เพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ยติของท่านจุรินทร์เป็นเรื่องที่ขอให้ส่งไปถามศาลรัฐธรรมนูญ
ทำนองเดียวกับที่ผมกับท่านภัยบูลและเพื่อนสมาชิกเคยยื่นยติ
ขอให้ส่งไปสารรับนูล ผมคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน
เวลามาพินาเอามารวมกันเนี่ย จะขออนุญาตว่า
ไม่น่าจะนำมารวมไทยมองเดียวกันได้ครับ
ก็จะขอให้ท่านประธานวินิจฉัยให้ชัดเจนว่าต้องพิจารณายติผมให้แล้วเสร็จก่อน
มติเรียบร้อยแล้วท่านประธานจะเห็นว่าจะให้ส่งไปสารรัฐมนูล
ท่านจุลินก็ต้องเสนอยติขึ้นมาใหม่ครับก็ขออนุญาตท่านประธานวินิจฉัยครับ
ผมต้องขออนุญาตที่ประชุมนะครับดังนั้นผมจะขอมติที่ประชุมครับ
ว่าจะให้ ลงมติร่างรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับข้อสามสิบสามวงเล็บหนึ่งท่านประธานครับ
ขอให้รวมวาระการประชุมรัฐสภาที่เป็นเรื่องเดียวกันทำนองเดียวกันเกี่ยวเนื่องกันเพื่อพิจารณารวมกัน
เพราะฉะนั้นยติเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับยติของ ร่างรัฐธรรมนูญ ถ้าสมาชิกมีความเห็นอย่างนี้
ผมก็จะขอมติที่ประชุมถ้ามติที่ประชุมว่ายังไงก็ดำเนินการไปตามนั้น
คือผมคิดว่ายัตติของท่านสมชายก็ไม่ได้ตกไปเพราะว่าเชื่อว่าสมาชิกเนี่ย
จะมีการเสนอยติทำนองนี้อีกหลายท่าน เช่นบางท่านอาจจะเสนอให้เลื่อนไป
บางท่านเสนอให้ส่งสารรัฐธรรมนูญอย่างที่คุณจุรินทร์ทำหรือท่านสมชายเสนอเพื่อให้ลงมติว่าลงมติได้หรือไม่นะครับ
ผมขอถาม ขออนุญาตที่ประชุมนะครับเพื่อจะได้จบง่าย
แล้วก็จบไปเลยใครเสนอยติทีหลังก็จะได้ไม่มี ท่านประธานครับ
ครับ ขอเชิญครับ เชิญครับเชิญคุณ ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานครับนิดนึง
ท่านประธานครับผมวิรากรคำประกอบ ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมว่าณขณะนี้ เป็นช่วงระยะเวลาที่
อยู่ยังไม่เข้าระเบียบวาระเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราชนะครับท่านประธานครับเรายังอยู่ในวาระ
ที่ท่านประธานขอรับฟังความคิดเห็นนะฮะเป็นช่วงหาลือซะมากกว่านะครับ
ท่านประธานครับยังไม่ได้เข้าระเบียบวาระนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ พวกเราถึงได้ลงชื่อเพื่อที่จะเสนอ
ความคิดเห็นว่าเราตามที่ท่านประธานขอหาลือเนี่ย
ผมก็กำลังจะบอกมีทางออกที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้
ลำนูลฉบับนี้ต้องตกไป ซึ่งมันไม่เกิดความสง่างามกับรัฐสภา
แต่อย่างใดเลยครับเราพิจารณากันมาวาระหนึ่งผ่านระเบียบ
ผ่าน ในขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับเรายังกำลังจะลงมติวาระสามเนี่ย
ผมกำลังหาทางออกให้กับสภา เพราะนั้นเนี่ยหลายท่านก็คิดเหมือนผมเนี่ยว่า
เรามาร่วมกันหาทางออกกับของรัฐสภาก่อนดีกว่าไหมก่อนที่จะลงมติคว่ำไปเลยอย่างนี้นะครับ
ซึ่งผมว่ายังไม่เข้าสู่ระเบียบวาระเรื่องของการพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ
เป็นเรื่องที่ท่านประธานขอหารือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่า
เปิดให้มีการหาลือต่อไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้มองหาทางออกให้กับรัฐสภาครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านประธานฮะ ท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกพรรคพลังประชารัฐในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ ท่านประธานเมื่อกี้ท่านประธานวินิจฉัยกรณียติที่ท่านสมาชิกเสนอตามข้อสามสิบเอ็ดนะฮะ
ท่านก็อาจจะใช้ข้อบังคับข้อสามสิบสองอนุห้า ก็คืออนุญาตตามที่เห็นสมควร
ผมก็ขออนุญาตทักท้วงท่านประธานครับว่าการยื่นตามข้อสามสิบเอ็ดนั้น
จะต้องมี การยื่นทำเป็นหนังสือ ชี้แจงหลักการเหตุผล
ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างชัดแจ้ง แล้วมีสมาชิกรัฐสภารับรอง
ไม่น้อยกว่าสี่สิบท่าน แล้วก็เสนอให้ท่าน อ่า
ประธานเพื่อพิจารณาแล้วก็บรรจุระเบียบวาระการประชุม
ซึ่งมีขั้นตอนอยู่แล้วครับ ผมเคยยื่นตามข้อ
บังคับข้อสามสิบเอ็ดในครั้งแรก ท่านประธานไม่รับพิจารณาด้วยครับ
บอกว่าไม่อยู่ในอำนาจของรัฐสภาด้วย แต่ครั้งที่สองท่านรับ
แต่ว่าครั้งนี้เมื่อท่านเพื่อนสมาชิกเสนอในที่ประชุม
โดยที่ยังไม่มีเรื่องสาระใดทั้งสิ้น
แต่ท่านประธานก็รับเข้ามาเป็นญัตติอีกแล้ว ผมต้องขออนุญาตทักท้วงไว้ครับว่า
เพื่อที่จะให้กระบวนการวินิจฉัยหรือพิจารณาในการทำหน้าที่ฐานะท่านประธาน
ก็อยากจะให้เป็นไปได้นะฮะผมขอคัดค้านการที่จะบรรจุญัตติ
ตามข้อสามสิบเอ็ดไว้แต่ผมไม่ได้ขอมติที่ประชุมหรอกครับ
ผมคัดค้านโดยเหตุและผลที่ผมกราบเรียนท่านประธาน ยินดีฮะ
รับฟังเสมอครับ เพราะว่ามันมีผู้ที่จะเสนอความเห็นนี้อีกมากนะครับ
ข้อสังเกตท่านวีรกรก็ถูกต้องนะฮะ ก็คือขณะนี้มันเริ่มต้น
แต่ว่าบังเอิญเมื่อตอนเริ่มขอความเห็นหรือให้พวกเราได้แสดงความเห็นเนี่ย
ท่านสมชายก็เสนอยติเลย อันนี้เราเราต้องทราบเบื้องต้นนะครับ
ไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งมาเสนอยัตติ
บังเอิญท่านสมชายเนี่ยเสนอยติเลย โดยเรื่องนี้ยังไม่สู่การพิจารณาในเรื่องวาระเรื่องด่วน
แต่เมื่อถึงเวลาเวลาเรื่องด่วนเนี่ย เราไม่อาจจะอภิปรายอะไรได้ครับ
เพราะเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยเขาต้องลงมติหรือไม่ลงมติเท่านั้นเอง
อันนี้ก็อยากเรียนให้ที่ประชุมได้รับทราบเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่ประชุมว่าโดย
ผมได้วินิจฉัยไปนะครับว่าเชื่อว่ามีข้อเสนอจากพวกเราอีกหลายเรื่อง
ก็จะประมวลไว้แล้วก็จะลงมติ ตามที่ได้เรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นครับ
เพราะว่าอย่างที่ท่านวิรากรได้บอกว่าท่านก็มีข้อเสนอว่า
ไม่ให้เรื่องนี้ตกไปนะครับท่านจะเสนอแนวปฏิบัติไปอีกแนวหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ยินดีรับฟังข้อเสนอทั้งหมดนะครับขอให้พวกเราได้อภิปรายต่อไป
แล้วผมจะสรุปตอนสุดท้ายว่าในสุดเราจะลงมติกันว่าอย่างไรครับ
ขอเชิญท่านนิกรจำนงนะครับ คุณหมอเชิญเชิญครับ
หมอครับ ท่านประธานที่เคารพ
กับผมชนน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านสมาชิกรัฐสภา
ด้วยความเคารพท่านประธานครับ การวินิจฉัยเรื่องของญัตติที่จะส่งให้ศาล
ลำนูลวินิจฉัยเรื่องหน้าที่และอำนาจเนี่ย มันก็เขียนชัดเจนมีข้อบังคับ
เขียนไว้เป็นการเฉพาะคือข้อสามสิบเอ็ด
นั่นหมายความว่า จะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรมีผู้รับรองมีคำร้อง
มาให้สมาชิกได้พิจารณาให้ชัดเจนแล้วก็ใช้คำร้องนั้นน่ะ
ยื่นต่อสารถ้ามีมติ เสมือนที่เราเคยทำกันมา ครับ
จะมาใช้ข้อสามสิบสองเสนอเป็นญัตติด่วนด้วยวาจา
และให้เหตุให้ผลในสภาเนี่ย ก็ไม่ชอบด้วยข้อบังคับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับเพื่อให้สภาทำงานได้
ผมเห็นด้วยนะครับในยติแรกเนี่ย
สมาชิกสามารถให้ความเห็นได้ทุกมุมครับ ได้ทุกมุมเลย
ถ้าจะไม่ให้ตกจะทำยังไงก็ให้ได้ ตัวเนื้อติมันบอกอยู่แล้ว
ให้พิจารณาไม่ให้พิจารณาถ้าพิจารณาเนี่ย
ท่านก็ให้เหตุให้ผลไปผมก็มีเหตุมีผลของผมครับ
มันใช้ยติแรกนี่คลุมได้ทั้งหมดครับ รวมทั้งท่านสามารถเสนอว่า
ผมจะส่งสารลำนูนวินิจฉัยหน้าที่และอำนาจในผู้ในยติแรกก็ได้
เพราะไม่อยากให้มันตกเป็นเหตุผลที่ไม่ให้ตก
และยืนยันว่ามันยังไม่ตกมันถึงจะส่งสารได้
เพราะฉะนั้นด้วยความเคารพท่านประธานครับผมอยากให้ผู้เสนอยตินะครับ
ยติหลังเนี่ยได้กรุณาถอนยติท่านครับ
เราได้ได้ทำงานต่อไปได้หลังจากถอนแล้วเนี่ย
เราพินายติแรกจบแล้วท่านจะดำเนินการกระบวนตอน
ขั้นตอนอย่างไรก็ว่าไปท่านก็ไปรวบรวมรายชื่อมา
ทำเรื่องเสนอมา ไปตามข้อบังคับไป
อันนี้ไม่มีข้อห้ามครับเป็นสิทธิของท่าน
เป็นเอกสิทธิ์ท่านอยู่แล้ว ด้วยความเคารพท่านประธานครับ

เข้าใจครับหมอครับแต่ว่านี่วินิจฉัยไปนั้น
ก็ใช้ข้อบังคับข้อที่สามสิบสองวงเล็บห้านะครับ
ญัตติต่อไปนี้ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือ คือญัตติที่ประธานอนุญาต
ตามที่เห็นสมควร แต่ว่าความจริงและข้อเสนอเนี้ย
ควรจะเสนอมาเป็นหนังสือ แต่เมื่อไม่ได้ทำเป็นหนังสือ
และใช้สิทธิ์ตาม สามสิบสอง วงเล็บห้า ก็สามารถทำได้
แต่ว่าทำให้สมาชิกเราเนี่ยไม่รู้ข้อที่เสนอที่ชัดเจน
เท่าที่ควรจะเป็นนะครับอันนี้ก็เรียนว่าวินิจฉัยไปตามอำนาจ
ที่สามารถทำได้แต่ข้อเสนอหมอให้ถอนนั้น
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านจุลินครับ
ครับถ้าไม่มีความเห็นก็ขออนุญาตดำเนินการต่อไปนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ในประเด็นที่เรากำลังหารือกัน
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการรับเป็นยติหรือไม่เนี่ยนะครับ
สักครู่นี้เพื่อนสมาชิกจากพรรคเพื่อไทย
ทักท้วงว่ามีสองญัตติเกิดขึ้นมา
แล้วก็จะให้มียติใดยติหนึ่งเนี่ยพิจารณาไปก่อน
แต่ท่านประธานก็ได้กรุณาวินิจฉัยว่า
สามารถที่จะดำเนินการร่วมกันไปได้

แต่ผมมีประเด็นที่จะถามท่านประธานครับว่า
ถ้าวินิจฉัยเช่นนี้แปลว่าเรารับ
ทั้งสองญัตตินี้เป็นญัตติแล้วใช่หรือไม่นะครับ
ถ้ารับแล้วนี่ก็จะเป็นปัญหาครับเพราะว่าในยติแรกที่เสนอ
โดยเพื่อนสมาชิกจากฝ่ายวุฒิสภาประธานโทษเอ่ยนาม
ท่านคือท่านสมชายแสวงการเนี่ย
ท่านเสนอว่าให้รัฐสภาเนี่ย ไม่ลงมติ
เพราะเห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตกไปแล้ว
โดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ประเด็นจะมีครับว่าญัตตินี้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูลหรือไม่
เพราะในรัฐธรรมนูลไม่ได้มีบทบัญญัติให้อำนาจรัฐสภา
สามารถจะวินิจฉัยด้วยตนเอง
ร่างกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่ง
หรือร่างรัฐธรรมนูลนั้นตกไปได้
ถ้าไปดูในรัฐธรรมนูลเนี่ยจะเขียนไว้ชัดว่า
กรณีที่เป็นประเด็นปัญหาเรื่องของร่างกฎหมายก็ดี
หรือตัวร่างรัฐธรรมนูลก็ดีเนี่ย
ก็จะต้องถูกส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูลทั้งสิ้น
ก็จะเป็นประเด็นว่าญัตติที่เสนอให้รัฐสภาวินิจฉัย
ว่า ร่างรัฐมนูลตกไปแล้วเนี่ยสามารถดำเนินการได้หรือไม่
ซึ่งถ้าไม่สามารถที่จะดำเนินการได้
ญัตติที่เสนอนั้นก็ไม่เป็นญัตติครับ
ในเมื่อไม่เป็นยติแล้วก็ไม่สามารถจะรับเป็นยติ
ให้พิจารณาวินิจฉัยในสภานี้ได้
ผมก็เลยเรียนเสนอความเห็นนี้ต่อท่านประธานครับ
ครับ ที่จริงแล้วข้อเสนอท่านสมชายไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ข้อเสนอท่านสมชายก็คือ
ไม่ใช่บอกว่าเรื่องนี้ตกไปแล้ว
แต่ท่านเสนอว่าผมจดเอาไว้นะครับ
เสนอว่าลงมติไม่ได้
เรียนให้ท่านสาธิตได้ทราบ ข้อความที่ท่านสมชายเสนอ

ซึ่งแน่นอนอันนี้ก็ คงต้องรวบรวมเอาไว้นะครับ
ผมเรียนว่าที่ท่าน วีรกรได้ปรารบไปตอนต้น
ว่าประธานอนุญาตให้พวกเราได้แสดงความเห็น
แต่เราก็เสนอระยะติดในระหว่างมีความเห็น

แต่ว่าเมื่อเสนอยติมาหลายยติ
ก็จะรับไว้แล้วจะรับไปแล้วจะลงมติไปตามเรื่องที่เสนอมาไว้
กล่าวคือท่านสมชายเสนอยติมาก่อนก็จะลงมติของท่านนะครับ
ถ้ามติของท่านเนี่ยที่ประชุมเห็นว่าลงมติไม่ได้
ปัญหายติอื่นก็คงจะตกไปนะครับ
ก็เรียนที่ประชุมได้รับทราบ เหตุการณ์ ท่านประธานครับท่านประธานครับ

กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกรัฐสภาจาก มหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ
ผมก็พยายามที่จะคิดไปด้วยตามไปด้วย
แล้วก็พยายามจะเข้าใจทุกฝ่าย
พอฟังท่านสมาชิกจากประชาธิปัตย์ท่านสาธิตวงศ์หนองเตยพูดเนี่ย
ผมก็เกิดความเห็นวิตก

จริงการจะวินิจฉัยว่า ร่างกฎหมายฉบับใดตกไม่ตกเนี่ย
มันไม่ใช่อำนาจของพวกเราที่วินิจฉัยได้
แต่ท่านประธานก็กรุณาบอกว่า

ถ้าเกิดมีมติยติของท่านสมชายเกิดได้รับการรับรองว่าลงไม่ได้
ลงไม่ได้มันคือตกไหมครับ

นั่นก็หมายความว่าเราใช้มติและการวินิจฉัยของสภานี่

ขอความชัดเจนว่าถ้าเกิดยตินั้น

ยังไงต่อตกหรือไม่ตก

มันไม่ได้เขียนเอาไว้ในใน รัฐมนูลนะครับ

ว่ากรณีเช่นนี้เนี่ย

เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
โตเถียงในประเด็นที่ไม่ชัดเจนว่า
ประเด็นนี้สามารถทำได้หรือไม่
ผู้ที่จะวินิจฉัยว่าทำได้หรือไม่ก็คือที่ประชุมนี้

เนื่องจากที่ท่านสุธินพูดก็มีเหตุผลนะครับ

กฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ระบุไว้ชัดเจน

ก่อนที่มาเข้าประชุมเนี่ยก็คิด
ว่าประเด็นนี้ได้ข่าวว่าจะมีการเสนอให้ตกไป

เปิดข้อบังคับข้อไหนที่ทำได้หรือไม่

ก็มีความเห็นว่าประเด็นนี้

เพราะฉะนั้นถ้าจะทำได้หรือไม่เนี่ย
ก็ต้องถามที่ประชุมว่าประเด็นนี้เนี่ย

นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มันมีความหลากหลาย

ก็เลยถือโอกาสให้พวกเราได้แสดงความเห็นกันกว้างขวาง

เพราะว่าเมื่อผ่านความเห็นเหล่านี้แล้ว

มันไม่มีสามารถพูดอย่างอื่นได้แล้วครับ

ถ้ามีความเห็นว่าลงมติก็ต้องลงมติ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าความเห็นเราจะเป็นอย่างไร

พรรคเพื่อไทยจากเชียงใหม่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ลุกขึ้นมาสนับสนุนความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกท่านสาธิตนะครับ

ท่านประธานครับ ญัตติที่ท่านสมชายแสวงการได้ได้เสนอด้วยความเคารพที่ต้องเอ่ยนามนะครับ
ท่านเสนอด้วยวาจาในที่ประชุมรัฐสภา
แต่กระบวนการของเราเนี่ยเมื่อมีการเสนอด้วยวาจาแล้วเนี่ย
เราก็ต้องมีการกรอกยัตติเพื่อที่จะส่งให้กับเจ้าหน้าที่หน้าบันลัง

พอมาดูเอกสารที่กรอกเนี่ยนะครับมีความชัดเจนครับว่าญัตตินี้เนี่ยเป็นญัตติที่ไม่ชอบด้วยข้อบังคับ
เพราะเป็นยัตติที่กำลังจะชี้ชัดว่า
วินิจฉัยของสารรัฐมนูลเนี่ยเป็นเช่นไร
ถ้าผมจะขออนุญาตดูเอกสารที่ได้ส่ง
ไม่ทราบว่าท่านประธานมีอยู่ในมือหรือไม่เนี่ยนะครับ

เพื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณา
ญัตติเรื่องขอให้พิจารณาให้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ตกไป

เนื้อคำที่เขียนโดยลายมือเนี่ยบอกว่า
ขอให้มีมีมติไม่ให้มีการพิจารณาลงมติรัฐมนูลในวาระสาม
เพราะขัดกับคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูล

เป็นยติที่ที่บอกว่าเรากำลังจะวินิจฉัย
ในสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เขียนคำวินิจฉัยกลางออกมาอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าเราดำเนินการลงมตินี้แล้วเห็นชอบ
หมายความว่าทุกอย่างพับไปหมดเลยครับไม่ต้องเดินต่อ
ในขณะที่ความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกหลายท่านเนี่ยทาง
อย่างเช่นของทางท่านจุรินเนี่ยนะครับด้วยความเคารพที่เอ่ยนามเนี่ย
ท่านบอกว่า ให้พักไว้ก่อน
หมายความว่าเราเนี่ยกำลังจะ หยุดการลงมติ
แต่เรารอให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐมนูล
เพื่อชี้ชัดในเรื่องคำวินิจฉัยกลางนี้อีกครั้งนะครับ
เรื่องนี้เดินต่อไม่ได้ครับถ้าเกิดลงมติในส่วนของท่านสมชายแสวงการ

ที่ผมได้เรียนเนี่ยถูกต้องหรือไม่และดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ

แต่ว่าตอนเขียนมาเป็นตัวหนังสือเนี่ย
ท่านสมชายก็เขียนอีกอย่างหนึ่ง

ประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ถามมติได้ครับว่าลงมติได้หรือไม่
ท่านสมคิดก็เป็นผู้พิปราย
คุณธีรชัยก็อภิปรายว่า

แต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็นว่าตกไป

มันไม่มีถ้อยคำในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ

ที่ร่างมาวาระสองนี้ตกไป
อันนี้ต้องขอความเห็นจากที่ประชุมนะครับ

ให้ที่ประชุมลงมติว่าทำได้หรือไม่

แต่ว่าถ้าบอกว่าลงมติไม่ได้

โดยไม่ต้องถอความเห็นจากที่ประชุมครับ

มีปัญหาในการตีความ ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่หรอกนะครับ

ต่างกันจึงจำเป็นต้องระดมความคิดในห้องนี้เพียง

มาชิกอยู่ในกรอบแล้วก็เราต้องขอมติเมื่อถึงเวลา
เป็นภารกิจของเราต้องทำนะครับครับ

ขอเรียนพวกเราว่าให้โอกาสได้พูดกันทั่วถึงก่อนนะครับ
แล้วเรามาสรุปสิ่งที่เราต้องปฏิบัติ
ให้เป็นให้จบในวาระแต่ละเรื่องต่อไปครับเชิญนะครับ ครับ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ผมขอเสนอความคิดเห็นว่า ควรจะมีการ ชะลอนะครับ
การเกี่ยวกับเรื่องร่างรัฐธรรมนูญของเราที่ค้างอยู่เนี่ยออกไปก่อน
หรือจะเป็นภาษาที่เราใช้อยู่ในในทางการทำกฎหมาย

จะโดยไปถามสารรัฐธรรมนูลใหม่ให้ชัดเจนในวิธีปฏิบัติก็ก็ได้นะครับ
แต่ว่าให้ชะลอไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายในการทำประชามติ
ที่มีการบอกให้ทำประชามติก่อนขณะนี้นะครับ
จะขอความเห็นชอบเนี่ยนะครับ

จากประชาชนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ขึ้นมาครั้งหนึ่งก่อนนี่คือข้อวินิจฉัย
จำเป็นจะต้องมีการพิจารณาเรื่องการกำหนดคำถาม
แก้ไขตามสมควรในการจะไปถาม
นี่นี่คือความคิดเห็นที่ว่า

ค่อยกลับมาขอมติ ผมเสนอว่าค่อยกลับมาขอมติในวาระสามที่เราชะลอไว้หรือแขวนไว้เนี่ยครับ
ว่าในกรณีที่เราเห็นว่าเป็นไปตามที่พึงประสงค์แล้วคือมีครบถ้วนตามนั้นแล้ว
มีกฎหมายแล้วมีคำถามแล้วนะครับ
จากนั้นก็กลับไปทำประชามติอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้ ในร่างรัฐธรรมนูญของเรา
จำเป็นต้องไปทำตามสองห้าหกวงเล็บแปดนะครับ
ซึ่ง แม้ว่าไม่มีการจัดทำใหม่ก็ต้องถามเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการ ลงมตินะครับ
กลายเป็นสามในห้ามีการเปลี่ยนแปลงบังคับว่าต้องไปถามประชามติอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือว่าจะได้มีการถามเสียด้วยนะครับ
ให้ชัดเจนว่าการให้มีสสรมายกร่างแก้ไขเนี่ยในฉบับใหม่ตามวิธีการตามที่มีการกำหนดไว้ชัดเจนแล้วในวาระสามเนี่ยในในร่างตรงนี้
จะดำเนินการต่อไปได้ไหมหมายถึงว่าถามประชาชนนะครับ
แล้วจากนั้นก็ส่งต่อไปยังในกรณีที่ผ่านนะครับ
ให้มีการยกร่างฉบับใหม่แล้วกลับมาให้ประชาชนออกเสียงประชามติอีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นสองครั้งหรือสามครั้งก็ไม่ชัดนะครับ
ท่านประธานครับผมมีเหตุผลดังนี้ครับ
ขณะนี้เนี่ย มีปัญหาเป็นอย่างมากในการปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
คือผมไม่ได้ไม่ได้ให้ความเห็นต่อต่อคำวินิจฉัยแต่ให้ความเห็นว่าการปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
มีปัญหามากนะครับเพราะว่าว่าปัญหาตามนี้ครับว่าจะต้องให้ประชาชนออกเสียงเห็นชอบครั้งหนึ่งเสียก่อนเนี่ย
ว่าเป็นเมื่อใดนะครับประเด็นที่หนึ่ง
แล้วก็ด้วยวิธีการทางกฎหมายใดนะครับสมควรว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งจะเป็นการดำเนินการต่อไปได้เนี่ย
ประเด็นต่อมาเหตุผลก็คือว่าความเห็นที่ไม่ชัดเจนต่อขั้นตอนการออกเสียงประชามติตามร่างนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เชื่อว่าถ้าหากว่าเดินหน้านะครับโหวตไปเนี่ยจะทำให้ร่างนี้คว่ำไปแน่นะครับตกแน่
เพราะว่าจากการพิจารณาเวลายาวนานเนี่ยนะครับเห็นว่า น่าจะผ่านไปไม่ได้ถ้าบทในขณะที่ไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับ
นอกจากนั้นเนี่ย เวลาในการพิจารณาดังกล่าวเนี่ยตามสมควรแล้วเนี่ยถ้าร่างฉบับนี้นะครับ
ตามที่ประชาชนคาดหวังเนี่ย ตรงนี้ไปเกี่ยวกับประชาชนด้วยที่จำเป็นต้องชะลอไว้เนี่ย
คือประชาชนเองเนี่ยมีความคาดหวังในรัฐธรรมนูญ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมากนะครับ
ถ้าเกิดตกไปโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยนะครับจะเกิดความผิดหวังประชาชนขึ้นมาอย่างกว้างขวาง
ทั้งในด้านการมีส่วนร่วมในการเขียนด้วยตนเองซึ่งเขาเคยทำแล้วในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับ
ตลอดจนการมีความหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นทางออกจากปัญหาของประเทศและของตนได้
เชื่อว่าถ้าไม่ไม่ออกทางไม่มีทางออกเรื่องนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองมากขึ้น
อันจะไม่เป็นผลดีต่อสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ ดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องหาทางออกที่ดีให้กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ค้างอยู่นี้ให้ได้
ท่านประธานครับผมมีรายละเอียดในประเด็นปัญหาก็คือว่า
อยากจะเรียนว่าก่อนที่มีการพิจารณา ร่างนี้นะครับ
ในชั้นกรรมาธิการในการศึกษาก่อนก่อนที่จะเอามาพิจารณาก่อนรับหลักการนะครับ
ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้แล้ว มีการคำถามเกิดจากฝ่ายท่านวุฒิสมาชิกถามไปว่า
มีการทำประชามติกี่ครั้ง ในอนุกรรมการกฎหมายขณะนั้นเนี่ย
เชิญนักวิชาการมาด้วยเชิญกฤษฎีกามามาพิจารณากัน
ผลสรุปส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าการกระทำก่อนหมายถึงว่าก่อนที่จะยกร่างขึ้นมากระทำไม่ได้นะครับ
ด้วยว่าไม่มีอำนาจตามกฎหมายใดนะครับของฝ่ายนิติบัญญัติ ให้อำนาจในการกระทำดังกล่าวนะครับ
ต่อมาพิจารณาว่าแม้จะมีกฎหมายให้ถาม เมื่อกี้ไม่มีกฎหมายให้ถามนะครับ
ก็ไม่มีประเด็นที่จะถามประชาชนอยู่อยู่เราไปถามประชาชนว่า เอารัฐมนุนฉบับใหม่ไหม
ถ้าไม่มีคำถามไม่มีประเด็นเนี่ยถามไม่ได้ท่านประธานครับพิจารณากันแล้วว่า
ต้องมีการเสนอวิธีการและกรอบการแก้ไขให้ได้ก่อนว่าจะทำการอย่างไรถึงจะถามได้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงพิจารณาในขั้นชั้นนั้นก็สรุปว่าทำได้สองครั้งท่านประธานครับ
คือตามมาตราสองห้าหกวงเล็บแปดก็คือ ลงคะแนนรับหลักการไปก่อนในวาระสาม
แล้วไปทำหลังวันละสามก่อนที่จะ ไปยกร่างใหม่
คือถ้าผ่านแล้วถึงจะไปยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาได้นะครับ
และเมื่อยกร่างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพิจารณาว่านะครับ
เสร็จแล้วโดยสสรแล้วเนี่ยก็ไปทำประชามติอีกครั้งครบ
ตามสองครั้งนะครับเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีไว้
ก็คือว่าทำสองครั้งนะครับนี่นี่นี่เป็นการพิจารณาของคณะอนุกรรมการกฎหมาย
ที่สรุปไว้ก่อนแล้วก่อนที่รับหลักการก่อนที่จะพิจารณารับหลักการนะครับ
ประเด็นต่อมานะครับอยากจะเรียนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
มีความสำคัญต่อประชาชนมากนะครับเพราะว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย
รับทราบว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและประชาชนเองเนี่ยตลอดมาได้ติดตาม
เรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดสองปีแล้วท่านประธานครับติดตามมาแล้วก็
เราก็เว้นไว้ศึกษาก่อนแล้วเราก็มาพิจารณาก่อนรับหลักการ
คือประชาชนตามมาตลอดประชาชนเองมีความคาดหวัง
ว่าจะได้รับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ประชาชนมีส่วนร่วม
โดยผ่านสสลเหมือนปี สี่สิบ อันนี้เป็นความคาดหวังที่ปรากฏอยู่ทั่วไป
ดังนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันท่านประธานครับท่านประธานคงจำได้ว่า
ตอนที่เราพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยมีความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นมาก
โดยเรื่องรัฐธรรมนูลเนี่ยนะครับยังมีนัยยะสำคัญ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องพึงระมัดระวังมากในการขับเคลื่อนเรื่องรัฐธรรมนูญนี้
ที่สำคัญขณะนี้ท่านประธานครับ ประชาชนมีปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างหนักหนายิ่งนะครับ
ดังนั้นผมขอสรุปอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
ประเด็นที่หนึ่งขอให้เลื่อนการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในวาระสามออกไปนะครับ
ไว้ก่อนนะครับเลื่อนออกไปก่อน
ประเด็นที่สองเนี่ยจากนั้นก็หาสรุปข้อสรุปในเชิงกฎหมายชัดเจนนะครับ
ว่าสถานะปัจจุบันเนี่ยของร่างแก้ไขที่ค้างอยู่ตรงนี้เป็นอย่างไร
และจะต้องทำอย่างไรมันต้องมีการสรุปข้อปฏิบัติให้ชัด
ถ้ามีการออกเสียงประชามติเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากสองครั้งที่มีตามที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับ
จะต้องใช้อำนาจตามกฎหมายใด
หรือจะรอกฎหมายประชามติที่กำลังจะตามมาตรงนี้นะครับ
เป็นกลไกยังไม่ชัดยังไม่มีกฎหมาย
และโดยกำหนดคำถามว่าอย่างไร
คำถามต้องมีนะครับว่าจะอย่างไร
แล้วใครเป็นผู้เสนอคำถามเสนอไปที่ใครนะครับ
ตรงนี้ไม่มีความชัดเจนสักอย่างเดียวนะครับ เอ่อ

และผู้รับผิดชอบจะมีแนวทางในการทำประชามติอย่างไร

ดังนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะครับ
ในทางการหาทางออกจากปัญหาร่วมกัน
ไม่ใช่ช่วยกันสร้างปัญหาครับท่านประธานครับ
อันจะนำพาประเทศชาติและประชาชนเข้าสู่

มีการชะลอไปก่อนครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านเป็นข้อเสนอ ที่สามนะครับ อันนี้เป็นข้อเสนอที่สามที่ ท่านนิกร ท่านประธานครับ
การให้เป็นข้อเสนอที่มีผู้รับรองไหม ขอเรียนถามฮะหรือเสนอไปลอย
เป็นความคิดเห็นที่เราระดมความเห็นกัน
ผมเสนอว่ามีวิธีการใดวิธีการหนึ่ง
ผมสามารถจะดำเนินการตามท่านจุลินได้ครับ

เนี่ยครับที่ผมเรียนว่าเราก็ต้องระดมความคิดที่หลากหลายเหล่านี้
มาสู่จุดจบในตอนสุดท้ายนะครับ
แต่ว่าให้โอกาสพวกเราได้แสดงความคิดความเห็น โดยทั่วถึงกันนะครับ

เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยรักษาเวลานะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกรัฐสภาจากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ
ขณะนี้ เรากำลังพิจารณากัน แล้วเรากำลังหาข้อยุติไม่ได้ว่า
ญัตติซึ่งมันมาแล้วสองญัตติเนี่ย มีเพื่อนสมาชิกทักท้วงว่ามันซ้อนกัน
แล้วก็เกิดประเด็นใหม่อีกว่า ญัตติแรก โดยท่านสมาชิกท่านสมชาย
ของเราได้เสนอนี่ ก็มีเพื่อนสมาชิกทักท้วงว่ามันเป็นเข้าข่ายลักษณะ
ไม่ชอบด้วยข้อบังคับ ว่า ไปเสนอว่า ให้ลงมติว่ามันตก
หรือไม่ทำได้หรือไม่ข้อบังคับทำได้หรือไม่
ท่านประธานก็บอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย
โดยวาจาเขาเสนอว่า ให้ลงมติไม่ให้ลงมติ
ไม่ได้บอกว่าตก แต่ในลายลักษณ์อักษรนั้นเนี่ย
บอกว่าตก แต่แม้โดยโดยวาจานี่ ถ้าเราไปดูการบันทึกในการประชุม
ท่านประธานครับ ท่านก็ให้เหตุผลชัดเจนว่า
มันตกไปแล้ว จึงเสนอว่าไม่ให้ลงมติ
เพราะฉะนั้นนี่เมื่อพิจารณาโดยองค์ประกอบของคำพูดของประโยคแล้วนี่
นั่นก็คือเจตนาท่านบอกว่ามันตกแล้วนั่นแหละ
ทีนี้มันน่าหมักกว่านั้นอีกท่านประธานครับ

หนักกว่านั้นอีกก็คือมีผู้ทรงคุณวุฒิจากทางบ้าน
ทางกฎหมายหวังดีถามเข้ามาว่า
ฝากท่านประธานทบทวนว่า แม้แต่ว่า
ยัตติขอให้ไม่ลงมติเนี่ยทำได้หรือไม่
ได้เคยจะทำได้ก็ต่อเมื่อขอเลื่อน ขอถอน อาจจะได้
แต่ถ้าเสนอญัตติว่าไม่ให้ลงมติเนี่ย
ทำได้หรือไม่อันนี้ความเห็นก็บอกว่าทำไม่ได้
ท่านประธานด้วยกรุณาทบทวนหลาย หลายประเด็นขึ้นมาแล้วนะครับท่านประธานครับ

เป็นความจริงที่ท่านสุธินพูดนะครับนี่คือความหลากหลาย
ในเรื่องความคิดในกรณีนี้แต่ว่าผมคิดว่า
ผมจะให้พวกเราได้มีโอกาสได้แสดงความเห็น
โดยทั่วถึงนะครับแล้วก็มาสรุปในตอนท้ายอีกทีหนึ่ง
แม้กระทั่งคำว่าตกหรือไม่ก็จะใช้ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
ในกรณีที่มีปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยว่าเป็นอำนาจรัฐสภาที่จะวินิจฉัย
เมื่อที่ประชุมรัฐสภาลงมติวินิจฉัยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
ก็จะวินิจฉัยว่าข้อความเหล่านี้เมื่อไม่ปรากฏในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ
ผมจะขออนุญาตเสนอยติครับแล้วผมจะอภิปรายประกอบเล็กน้อยเองครับ ครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่านศรีแก้ว คุณหมอฮะประเดี๋ยวคุณเสรี
จบเนี่ยต้องมาถึงหมอไว้ตอนนั้นไหม เสร็จแล้วก็ไล่ไปตาม
ลำดับแล้วหมอเสนอไว้ตอนนั้นเลย
พอท่านเสรีจบแล้วคุณหมอก็ลุกขึ้นตามลำดับชื่อเนี่ยครับ

ท่านท่านประธานจะกรุณาให้ผมไปเสนอยติตอนในในลำดับที่ผมได้